ประชาชนที่เดินทางไปจังหวัดขอนแก่นแล้วก็อุดรธานี
ก็จะใช้เวลาเดินทางได้เร็วขึ้นอย่างน้อย สอง ชั่วโมงนะครับ

เร่งสร้างรถไฟทางคู่บางส่วนช่วงจังหวัดนครราชศรีมา
คุณอัญชลีสิริมั่วผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ทดลองนั่งรถไฟในเส้นทางนี้
จากกรุงเทพมหานครไปจังหวัดอุดรธานี
จะใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ติดตามจากรายงานครับ
และตอนนี้นะคะดิฉันยืนอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพง

เรามาดูกันนะคะว่าในหนึ่งวันเราเดินทางไปจังหวัดอุดรธานีนะ

โดยรถไฟขบวนนี้นะคะจะเริ่มเดินทางออก
ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ
ตลอดการเดินทางตั้งแต่สถานีรถไฟหัวลำโพง
ยาวมาถึงช่วงสถานีรถไฟแก่งคอย
ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงของเส้นทางรถไฟทางคู่
ช่วงชุมทางถนนจิระขอนแก่นมากนัก
เพราะโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่

รวมระยะทางทั้งหมดประมาณ สองร้อยหก กิโลเมตร
มีความคืบหน้าเพียงร้อยละ หนึ่งจุดเก้า เท่านั้น
เส้นทาง จิระขอนแก่นทางคู่นะฮะ
ธีระขอนแก่นซึ่งอันนี้เนี่ยได้ให้ทางผู้รับเหมาเนี่ยนะฮะ
ให้เขามา ทำให้เร็วขึ้น การก่อสร้างเริ่ม
ชัดเจนมากขึ้นที่สถานีบ้านเกาะจังหวัดนครราชศรีมา
เพราะเป็นโครงการสร้างรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วน

รวมระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตร
ล่าสุดอยู่ระหว่างดำเนินการด้านเอกสารจัดซื้อ
มีความคืบหน้าอยู่ที่ร้อยละสิบ
และตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงที่สถานีอุดรธานีแล้วค่ะ
โดยใช้เวลาทั้งหมดนะคะประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงเกือบ สิบสอง ชั่วโมงค่ะ
แต่ว่าถ้าโครงสร้างพื้นฐานนี้นะคะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
การเดินทางจะย่นเหลือเพียง หก ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ
แต่หากการก่อสร้างในช่วงสถานีบ้านเกาะเมืองคง
รวมระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตรแล้วเสร็จ
และเปิดใช้เส้นทางได้จริงประมาณเดือนมิถุนายน

จะช่วยลดเวลาการเดินทางได้ประมาณสองชั่วโมง

เพื่อรองรับการใช้บริการทั้งคน

หากแล้วเสร็จจะช่วยลดระยะเวลาโดยสารลง
จากเดิม สาม ชั่วโมงเหลือ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ นาที

จากเดิม หก ชั่วโมงก็เหลือเพียง สอง ชั่วโมง สามสิบ นาที
ที่สำคัญจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งสินค้า
จาก สี่แสนตันต่อปี เพิ่มเป็น สี่ล้านตันต่อปี
นอกจากนี้จะช่วยเพิ่มจำนวนผู้โดยสารจากเดิมปีละ สอง ล้านคน

อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน